คืนนี้ไปเริ่มกันที่นายกสมาคมกีฬาแบตมินตันแห่งประเทศไทย
ได้รับพระกรุณาธิคุณจากพระเจ้าหลานเธอทั้งสองพระองค์
ประธานใจกันดอกไม้แสดงความยินดีที่ได้รับรงตำแหน่งเป็นสมัยที่สองครับ
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา
ไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สวนลุมพินี แสดงความยินดีกับคุณหญิงปัทมาลีสวัสดิ์ตระกูลที่เพิ่งได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งนายกสมาคมเป็นสมัยที่สองติดต่อกันครับ
โดยคุณหญิงปฐมากล่าวว่านับเป็นพระกรุณาธิคุณและถือว่าเป็นกำลังใจในการเข้ามาทำงานเพื่อประเทศชาติ
ซึ่งนโยบายนะครับยังคงเดิมก็คือจะประสานความสัมพันธ์และลดความขัดแย้งในวงการเช่นเดิมครับ
ส่วนดรชวนีทองโรธผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
เป็นประธานแถลงข่าวจัดงานเทิดพระอัจฉริยะการทรงเรือใบของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครั้งที่สี่
โดยงานครับจัดขึ้นเพื่อน้อมรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงได้รับการทูลเกล้าถวายเหรียญทองดุษฎีกิติมศักดิ์ของ
คณะกรรมการโอลิมปิกสากล อิสริยาภรณ์โอลิมปิกสูงสุดเมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ ซึ่งนับเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกของโลกครับที่ได้รับถวายพระเกียรติดังกล่าว
ปีนี้นะครับครบรอบ สี่สิบแปด ปีก็หรือว่า สี่ รอบ
การแสดงนิทัศกาลและนำนักเรือใบและกรรมการต่างชาติไปท่องเที่ยวสถานที่สำคัญของไทย
การแข่งเรือใบบังคับวิทยุและนิทรรศการทรงเรือใบบังคับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่สวนหลวงรเก้า